โหวตนายกจะได้โหวตกันวันไหนอย่างไรเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดนะครับ คุณวันมูฮัมหมัดนอมธาประธานรัฐสภานะครับ
วันนี้ให้สัมภาษณ์เรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะฮะ

อาจารย์วันนอบอกว่าก็ต้องก็ต้องรอฟังเกี่ยวกับเรื่องของสารลำนูนก่อนนะครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าเนี่ยทราบว่าสารรัฐธรรมนูลได้รับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินแล้ว
และจะนำไปพิจารณาครั้งแรก
วันพฤหัสบดีที่สามสิงหาคมนี้ เปิดมาหลังจากหยุดยาว
เพราะฉะนั้นวันนี้ประธานรัฐสภาจะหารือกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ
ว่าวันศุกร์ที่สี่สิงหาคม จะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาวาระในการเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่
พร้อมกับอีกหนึ่งวาระนะฮะจะมีพ่วงไปด้วย
คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์สวที่ทางพรรคก้าวไกลเขายื่นเอาไว้
เพราะฉะนั้นอาจารย์วันนอร์บอกว่าถ้าวันที่สามสิงหาคมนะฮะศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
วันที่สี่นัดไว้ล่วงหน้าแล้วประชุมรัฐสภามีวาระละวาระหนึ่งวาระสอง วาระหนึ่งก็เลือกนายกเลย ค่ะ
แต่ถ้าสารรับนะฮะก็ต้องรอฟังคำวินิจฉัยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นประชุมได้นะฮะ
วันที่สี่ก็ประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์สว
ทีนี้กรณีการเดินทางกลับประเทศไทยของคุณทักษิณนะฮะอดีตนายกรัฐมนตรี
วันนอบอกว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องกรอบระยะเวลาการโหวตเลือกนายกนะฮะ
รวมถึงข้อเสนอของคุณสิทธาธิวารี สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติรวมไทยสร้างไทยนะครับ
ซึ่งเคยอยู่ไทยรักไทยนะคุณสิทธาเนี่ยคุณสิทธาเนี่ยวันนี้ออกมาเสนอว่า
อยากให้รัฐสภาใช้เสียงข้างมาก แก้ไขกฎหมายคืนความเป็นธรรมให้กับคุณทักษิณ
อาจารย์วันนอบอกเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐสภานะฮะ
แล้วหลังจากที่อาจารย์วันนอให้สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ
วันนี้ก็มีการส่งหนังสือนัดประชุมสภาผู้แทนรัศดร วันที่สามสิงหาคมนะครับ
คือวันพฤหัสสบดีนะครับวันนั้นจะเป็นวันเดียวกับที่สารรัฐธรรมนูญประชุมนะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย หนังสือ เรียกประชุม รัฐสภาก็ถูกส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกันวันนี้ผม มาเยี่ยมชม
ในวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม รัฐสภาแล้วก็สถานีวิทยุ ถ้าหากว่า ศาลไม่รับคำ
ร้อง เราก็พิจารณาวาระแรกได้ คือเลือกนายกไปต่อไปเลยถ้าศาล รับคำร้องแล้วก็มีเงื่อนไขอย่างไร อย่างน้อยเราก็จะพิจารณาวาระสองก่อนคือเรื่อง การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอไป หารือกับผู้เกี่ยวข้อง
เพื่อจะว่า จะออกวาระการประชุมรัฐสภาเพื่อประชุมวันที่สี่ได้หรือไม่อย่างไร
เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดถ้าไม่ออกวาระในวันนี้
ถ้าเห็นว่าจำเป็นและสามารถประชุมวันที่สี่ได้
เราจะมารอออกวาระในวันที่สามคงไม่ทัน
การที่คุณทักษิณจะกลับประเทศไทยครับจะมีผลเรื่องเกี่ยวกับการสอบการโหวตนายก ไม่เกี่ยวเลยครับ

ก็ล่าสุดก็มีหนังสือเรียกประชุมรัฐสภาวันที่ สี่ สิงหาคมวันศุกร์เรียบร้อยแล้วนะครับ
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะเพราะว่าเวลาเรียกประชุมรัฐสภาเนี่ย
ต้องส่งหนังสือแจ้งล่วงหน้าก่อนสามวันท่านประธานวันนอร์ก็เลยบอกว่า
ถ้าเกิดสารรัฐธรรมนูญนัดประชุมวันที่สามเนี่ยแล้วจะเรียกประชุมวันที่สี่เลย
เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเลยเรียกล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ
มีความคิดเห็นจากคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
ย้ำจุดยืนเดิมของพักภูมิใจไทยในการโหวตนายกนะครับ
ว่าถ้าหากมียติในการเรียกประชุมเพื่อโหวตเลือกนายก
สภูมิใจไทยพร้อมมาร่วมประชุมทุกคนนะฮะ
แล้วก็อยากให้การเลือกนายกเนี่ยจบโดยเร็ว
เพื่อจะได้ขับเคลื่อนนโยบายในการบริหารประเทศกัน
ส่วนที่คุณทักษิณเดินทางกลับไทยจะกลับมาสิบสิงหาคม

คุณอนุทินบอกว่าก็เป็นการตัดสินใจของคุณทักษิณ
แต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย
พร้อมปฏิเสธว่าในส่วนของตัวเองเนี่ย
ไม่เคยเดินทางออกไปนอกประเทศไปพบคุณทักษิณ
แม้แต่โทรศัพท์ก็ไม่เคยพูดคุยกัน
ส่วนวันที่สิบสิงหาคมนี้จะไปรอต้อนรับคุณทักษิณไหม

คุณอนุทินก็หัวเราะหน่อยหนึ่งก่อน
แล้วบอกว่าคนละบทบาทหน้าที่กันวันนั้น
ผมก็ต้องประชุมสภาของผมวันพฤหัสนะฮะ
แต่ในฐานะที่คุณทักษิณเคยเป็นผู้บังคับบัญชา
ก็ถือว่าเคยมีเมตตาต่อกันก็คงต้องให้กำลังใจกัน
ทีนี้มันมีข่าวว่าคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

แล้วก็ไปเจรจาเป็นดิวลลับฮ่องกง
บอกว่าก้าวไกลจะยอมถอยก็ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้
เพราะว่าคงไม่สามารถถอยเรื่องแก้หนึ่งหนึ่งสองได้
แต่ถ้าเพื่อไทยจะไปจับคั่วจัดตั้งรัฐบาลใหม่
ต้องไม่มีสองลุงคือพลังประชารัฐกับทางรวมไทยสร้างชาติ
เรื่องนี้คุณอนุทินบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของตนนะฮะ
ใครจะไปพบกับใครก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะไปทำอะไรกัน
โดยยังไม่อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยคิดกันไปไกล
หรือแม้กระทั่งคิดไปว่าหากคุณทักษิณกลับมา
แสดงว่ามีความมั่นใจว่าเพื่อไทยจะได้เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล
ไม่ได้วิเคราะห์ เรา

เราเราเอาเรื่องบุคคลไม่ได้หรอกนะครับ

ทุกวันนี้เนี่ยตั้งแต่เลือกตั้งมาเนี่ย

ผู้บริหารพรรคก็คือหัวหน้าพรรคเลขาธิการ
ผมว่าอะไรที่มันเป็นความร่วมมือกัน
ตรงไหนจุดไหนที่ ช่วยเหลือกันได้

เราก็ยินดีอยู่แล้วเพราะในความเป็นความสัมพันธ์ส่วนบุคคลไม่มีไม่มีใครมีปัญหาอะไร
ต่างทำหน้าที่ เพราะฉะนั้นปฏิทินการเมืองไทยในเดือนสิงหาคมนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะเปิดมาสิงหาคมเนี่ย
สบดีที่สามสิงหาคมนะครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมนะฮะต้องรอดูว่าจะพิจารณารับหรือไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
เรื่องการโหวตเลือกนายกยัตติซ้ำ
ชื่อซ้ำเนี่ยได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับ
วันเดียวกันมีการประชุมสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
หากวันที่สามสิงหาคมศาลรัฐธรรมนูลมีมติรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
ในวันที่สี่เนี่ย รัฐสภาที่เรียกประชุมเอาไว้วันศุกร์เนี่ยนะฮะ
จะพิจารณาแค่วาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ปิดสวิตช์สวนะครับ
แต่ถ้าวันที่สามศาลไม่รับคำร้อง ของตุลาของผู้ตรวจการแผ่นดินไว้วินิจฉัยนะครับ
วันศุกร์ที่สี่สิงหาคมก็จะเป็นการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเลยนะฮะ
ค่ะทีนี้วันนี้ก็เลยค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ
ก่อนที่จะหยุดยาวกันหกวันก็จะได้รู้ว่าเมื่อหยุดกันเสร็จเรียบร้อย
เปิดมาทำงานจะเจอกับอะไรบ้างวันที่สามวันที่สี่สิงหาคม